ระทึกยิ่งกว่าหนังฉลามกัดขาเด็กลงเล่นน้ำหาดกรรมลาที่กระทู้

ชาวอเมริกันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามโดยตรงเลยนะคะบอกว่า
ดูจากลักษณะบาดแผลคือมันกัดก่อน
กระชากแล้วสะบัดแบบนี้มันเวอะน่าจะเป็น
ชาร์กหรือว่าฉลามหัวบาด หัวบาดค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
ดูลักษณะบาดแผลนะคะครับโอ้โห หาดกรรมลาที่กระทู้ภูเก็ตอะค่ะ
คุณผู้ชม แล้วน้องอายุแปดขวบเท่านั้นนะคะ
เป็นลูกครึ่งไทยยูเครนค่ะเหตุการณ์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
วันแรงงานพอดีเลยหนึ่งพฤษภาคมนะคะ
น้องอเล็กซ์เนี่ยลงเล่นน้ำที่หาดกรรมลาแล้วปรากฏว่า
ฉลามเนี่ยมันมากัดที่น่องขวาของน้อง
คุณผู้ชมดูนะคะนี่เป็นภาพตอนเกิดเหตุนะเป็นภาพนิ่งค่ะ
แล้วกู้ชีพกู้ภัยของอบตกรรมลาต้องรีบเนี่ย
มาช่วยน้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต
นี่จังหวะที่ช่วยนะคะเย็บกี่เข็มรู้ไหมสามสิบสามเข็ม
คุณผู้ชมข่าวนี้มันไม่ใช่แค่ว่าฉลามกัดเด็กนะ
อยากให้ดูให้จบมันมีแง่คิดมันมีข้อคิดด้วย
เรื่องอะไรเดี๋ยวบอกทีนี้มาดูอีกคนหนึ่ง
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณเดวิดมาตินนะคะ
ซึ่งเป็นคนที่เป็นช่างภาพถ่ายภาพใต้น้ำอะ ครับ
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามชายชาวอเมริกันค่ะ
เขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่ภูเก็ตเห็นภาพบัตรแผล
แล้วจากประสบการณ์ที่เคยดำน้ำถ่ายภาพทะเลมาทั่วโลกแล้วนะ
เนื่องจากดูจากลักษณะบาดแผลที่ โดนกระชากหรือโดนสะบัด
นี่นี่นี่นี่ลักษณะบาดแผลก็บ่งบอกได้เหมือนกันนะคะ
ต่างจากการกัดของสัตว์ทะเลทั่วไป
ส่วนน้องอเล็กซ์นี่คุณผู้ชมเรื่องสำคัญนะคะเด็ก
เด็กเนี่ยดูข่าวนี้ได้ยิ่งดีค่ะครับ
น้องอเล็กซ์เหยื่อฉลามเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าวันนั้นลงไปเล่นน้ำแล้วปรากฏว่าปลามากัดที่ขาก็เลยใช้มือชกไปที่ลูกตาของปลา
ชกไปที่ลูกตาของปลา แล้วก็ชกไปที่ปากของปลาเพื่อให้มันปล่อย
แล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้ฉลามตัวนั้นมันกระชากน้องพยายามจะลากน้องลงทะเลอะค่ะ
น้องบอกว่าโชคดีมากเลยนะคะนี่สำคัญนะ
โชคดีมากที่น้องเป็นคนชอบดูสารคดีได้เรียนรู้เรื่องฉลามมาบ้าง
รู้วิธีการเอาตัวรอดว่าถ้าเกิดว่าโดนฉลามกัดเนี่ยจะทำยังไง
เนี่ยประโยชน์ของการดูสารคดีนะคะฟังจากปากน้องอเล็กซ์หน่อยค่ะ
ผ่านไป ผมก็เอ้ยเนี่ยเนี่ยผมเห็นอะไรเดี๋ยวดำมามันข้างด้านล่างมันกัดผมมันดึงผมลงน้ำ ทีเนี้ยผมตกใจผมก็เลยต่อยดึงหลุดมาจากตามัน เจ็บครับแล้วทีนี้ผมก็เลยปล่อยผมแล้วทีนี้มันก็ปล่อยผมทีนี้ผมก็รีบว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ครับครับจริงเหรอลูกเจ็บไหมครับ อืมลูกเห็น เห็นเป็น ตัวไหม ตัวใหญ่ไหม ทำมือให้ลุงดูหน่อยทำมือหน่อย ทำมือทำมือหน่อย
ต่อยฉลามแล้วรู้ด้วยนะว่าต้องต่อยที่ตาแล้วก็ที่ปากของมัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเสียงนะคะที่บอกว่าเป็นความโชคดีของน้อง
น้องชอบดูสารคดีสัตว์โลก
ก็เลยให้พอได้รู้วิธีการเอาตัวรอดจากฉลามนะครับ

ถ้าฉลามตัวนั้นมันกระชากน้องลงทะเลได้
หรือไม่ก็กัดสาหัสกว่านี้แย่เลย
ทีนี้พอกัดไปปุ๊บพอมีแผลแผลมีอะไรมีเลือด

เนี่ยนะคะ

ที่จะไปเที่ยวที่หาดกรรมลากระทุกภูเก็ตล่ะคะ

แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะนี่ค่ะคุณผู้
ชมติดป้ายเตือนเลยนะคะแจ้ง
อนลงเล่นน้ำปลดระวังสัตว์น้ำที่ทำให้เกิดอันตราย

แล้วก็เอามาปักติดไว้อย่างนี้ค่ะ

เป็นสองภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ

แล้วก็เบอร์กู้ชีพของ
อบตกรรมลาศูนย์นเรนทรค่ะ